สรุปแบบนี้ก็คือมี สี่ ประเด็นนะคะในเรื่องของรถเบ้นโบราณ
ที่ต้องมีการตรวจสอบว่าใครผิดในประเด็นไหนอย่างไร
ก็คือการนำเข้าการจดประกอบการเสียภาษีและการจดทะเบียนนะคะ
ส่วนการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในวงการสงฆ์
แน่นอนตอนนี้ชัดเจนแล้วจะไม่มีการดีเบตกัน
มีแต่การเดินสายพูดคุยทำความเข้าใจเท่านั้นนะคะ
รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่าจะลงพื้นที่เดินสาย
ทำความเข้าใจเพื่อหาทางออกแก้ไขปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในวงการสงฆ์ค่ะ
ส่วนทางด้านของรองนายกรัฐมนตรีก็ไม่ยอมตอบคำถามสื่อนะคะ
จะไปส่งผลกระทบกับการแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราชองค์ใหม่หรือไม่ค่ะ
นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าผู้ที่ออกมาเรียกร้อง
ให้เร่งแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราชองค์ใหม่เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้น
แต่ยังมีคณะสงฆ์อื่นก็ได้ส่งความเห็นมายังรัฐบาล
และเสนอทางออกแบบครูบาอาจารย์อย่างสร้างสรรค์เช่นเดียวกัน
ซึ่งขณะนี้นายสุวพันธ์ตันยุวัฒนะ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ได้เดินสายพูดคุยทำความเข้าใจกับทุกภาคส่วนแล้ว
นายวิศนุปฏิเสธที่จะตอบคำถามที่ว่า
จะส่งผลต่อการแต่งตั้งสมเด็จพระมหาราชมังคลาจารย์
ขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราชองค์ใหม่หรือไม่ค่ะ ท่านนายกท่านก็ได้สั่งการแล้วว่าให้
รัฐมนตรีสุวพันธ์ในฐานะเป็นรัฐมนตรีเจ้ากระทรวงดูแลกับผมในฐานะผู้กำกับอีกชั้นหนึ่งไปลองคุยกันหาวิธี ที่จะ ให้ แต่ละฝ่ายท่านได้แสดงความประสงค์แสดงเหตุผลข้อสำคัญคือ
อยากให้แสดงวิธีการด้วยว่าถ้าจะทำอย่างที่ท่านว่าแล้วให้ทำยังไง
ถึงจะให้ทำได้ วันนี้มันมักจะเป็นการแสดงว่า หนึ่งปัญหามันคืออะไรสองถ้าไม่ทำมันจะเกิดอะไรขึ้นไอ้อย่างนี้รัฐบาลรู้ นายสุวพันธ์ตันยุวัฒนารัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
เปิดเผยแบบนี้นะคะว่าได้พูดคุยกับคณะสงฆ์พระผู้ใหญ่
และกลุ่มองค์กรชาวพุทธ รวมถึงฝ่ายคารวาสบ้างแล้ว
โดยเห็นว่าไม่จำเป็นจะต้องจัดดีเบตเรื่องนี้ผ่านสื่อมวลชน
แต่จะใช้วิธีเดินสายพูดคุยทำความเข้าใจกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
เพื่อหาสาเหตุแนวทางวิธีการข้อแนะนำต่าง
ที่เกี่ยวข้องกับการแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราช
เพื่อให้สังคมเกิดความรับรู้
ผมก็ไปพบบางส่วนมาบ้างแล้วนะครับ
บางส่วนเราก็มีมอบสำนักงานพระพุทธศาสนา ไปคุยไปอะไรมาบ้างแล้ว
บางส่วนก็มีภาคีอื่นที่เขาเข้าไปช่วยเราทำอยู่
เพราะฉะนั้นมันก็จะค่อยๆทำไปมีอะไรที่ควรจะชี้แจงกับพวกเราได้
ผมก็จะหาเวลา มาเล่าสู่กันฟังว่าเออเราทำไปแล้ว
เราพบแล้วนะว่าเรื่องนี้ควรจะเป็นยังไง
เรื่องนี้มันมีเหตุของปัญหาอะไรบ้าง
ข้อแนะนำเป็นยังไงนะครับ
ด้านพลเอกอนุพงศ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ระบุว่าขณะนี้ความขัดแย้งกำลังลุกลามไปสู่วงการพระสงฆ์
ซึ่งก็มีสาเหตุมาจากคนคนเดียวแต่ไม่ขอวิจารณ์
เพียงขอบอกว่าการเมืองขัดแย้งแล้ว
หากวงการสงฆ์ขัดแย้งอีก ประเทศคงถึงทางตัน
คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมสามารถรับฟังเสียงสัมภาษณ์ของรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมาย

และรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้นะคะ